คือเมื่อเช้าเกิดเหตุความวุ่นวายที่หน้าพักเพื่อไทย
เพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่าทางพักเพื่อไทยเนี่ย
แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะคนขับแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่

คนขับรถแท็กซี่มาจอดรถอยู่ข้างถนนหน้าพักเต็มไปหมดเลย

พอมีข่าวแบบนี้มาว่าที่ไหนจะแจกข้าวสาร
ที่ไหนจะแจกเงินกลายเป็นคนไปออไปต่อแถวกันเต็มไปหมด
ใช่ฮะแต่นี่เป็นข่าวเท็จ
เพราะทางพักบอกว่าพักไม่ได้มีการจัดกิจกรรม

มีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่จำนวนมากมารอรับเงินเยียวยา
เห็นว่าพักเพื่อไทยจะแจกเงิน
ทำให้คนขับแท็กซี่เนี่ยโอ้โหขับรถมาจอดต่อแถวกันเต็ม
เส้นทางถนนเพชรบุรีตัดใหม่ยาวมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
แล้วก็มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กที่บริเวณหน้าพักเพื่อไทยแล้วครับ
โดยผู้ขับแท็กซี่บอกว่าได้รับรู้ข่าวนี้
เขาบอกต่อกันมาทางไลน์กลุ่มของคนขับรถแท็กซี่

มารอกันตั้งแต่เช้าที่หน้าพักเพื่อไทย

ถ้าได้คนละ หนึ่งพัน บาทโอ้โหมันต่อชีวิตได้เลยนะ
แต่เมื่อถึงเวลาสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
นาวาอากาศตรีอนุดิตนาคอนทัพเลขาธิการพักเพื่อไทย
ได้ออกมาชี้แจงต่อประชาชนผู้ขับแท็กซี่
บอกว่าข่าวที่ได้รับกันนั้นที่ส่งส่งกันนั้นนะฮะไม่เป็นความจริง
ข่าวนี้ถือว่ามีผู้ประสงค์ร้ายปล่อยข่าว

ได้ให้ตัวแทนผู้ขับแท็กซี่จำนวน ห้าถึงหก คน
ก็มานั่งหาบรือกันในปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็คือเปลี่ยนจากการแจกเงินเป็นการรับฟังปัญหา
ว่าตอนนี้ทางโชเฟอร์แท็กซี่ทางผู้ประกอบการเนี่ย

อะคุยมาเดี๋ยวเราจะเอาปัญหาเหล่านี้
ถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปบอกต่อกับรัฐบาลเขานะครับ
ด้านของนายอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ก็กล่าวถึงกรณีนี้ที่มีการปล่อยข่าว
หรือว่าพักจะแจกเงินแก่พี่น้องแท็กซี่ที่เดือดร้อน
บอกว่ายืนยันเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวเท็จข่าวปลอม
ทางพักเพื่อไทยไม่ได้มีแผนที่จะไปแจกเงินในกรณีนี้
พร้อมฝากไปยังคนปล่อยข่าวปลอม
เพื่อสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายบอกว่า
อย่าซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
เขาลำบากกันมากอยู่แล้วและมาซ้ำเติมด้วยข่าวปลอมแบบนี้
อย่าเอาความทุกข์ร้อนของประชาชน

หรือว่าหวังทำลายความน่าเชื่อถือทางการเมืองกันแบบนี้
พักเพื่อไทยจะดำเนินการตรวจสอบ
และเอาผิดกับผู้ปล่อยข่าวปลอมต่อไปนะครับ